วาดนะคะเบื้องต้นก็ต้องติดตามแน่นอน
ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าขอบคุณชาวใต้ทุกคน
คือต้องอดทนหลายเรื่อง ทั้งเรื่องของอุทกภัย ทั้งเรื่องของปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรียืนยันว่ารัฐบาลไม่ทอดทิ้งแน่นอนค่ะ
นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส
เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและมอบถุงยังชีพให้กับประชาชน สองพัน คนที่ประสบอุทกภัยค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่ารู้เรื่องของน้ำท่วมในภาคใต้แล้วนะคะ
คือได้รับรายงานแล้วสาเหตุเกิดจากระบายน้ำได้ช้า
ก็เลยสั่งให้ศึกษาการขุดคลองหรือทำระบบอื่นเพื่อระบายน้ำลงทะเลให้เร็วขึ้น
แต่ต้องขอเวลาแก้ไขปัญหาขั้นที่หนึ่งให้ได้ก่อน
ขณะเดียวกันขอบคุณพี่น้องชาวใต้ที่อดทนต่อความยากลำบาก
ฝ่าฟันปัญหาทั้งอุทธกภัยทั้งปัญหาความรุนแรง
ซึ่งรัฐบาลได้รับรู้และให้ความสำคัญไม่ได้ทอดทิ้ง

อยู่ส่วนกลางก็ติดตามปัญหาและสั่งการไปยังทุกพื้นที่ตลอด
เพื่อมุ่งหวังทำประโยชน์ให้กับประชาชนทั้ง เจ็ดสิบ ล้านคน
นายกรัฐมนตรียังพูดถึงการประชุมติดตามงานด้านความมั่นคง
และการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าสถานการณ์การก่อเหตุในพื้นที่ลดลงคิดเป็นร้อยละ
การสูญเสียชีวิตก็ลดลงประมาณร้อยละยี่สิบห้าค่ะ
หลังจากที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตนเอง
และปฏิเสธที่จะสนับสนุนกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงมากขึ้น
ยืนยันว่ารัฐบาลมีเจตนาที่จะพูดคุยกับทุกฝ่ายเพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนใต้
และจำเป็นต้องใช้กฎหมายควบคู่กันไปด้วย
พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งการนะคะ
ให้ทางกระทรวงมหาดไทยตั้งศูนย์ช่วยเหลือภัยพิบัติส่วนหน้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เพื่อเป็นจุดช่วยเหลือน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมด
พร้อมสั่งยกระดับภัยพิบัติน้ำท่วมให้อยู่ในระดับสาม
เช่นเดียวกับกองทัพเรือได้เตรียมส่งเรือผลักดันน้ำจำนวน สามสิบ ลำ
ออกไปช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้ในวันพรุ่งนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ